คือคนไทยตื่นกันมาแต่เช้าเจ็ดโมงเช้า
ลุ้นน้องมาริยาอยากจะให้น้องได้มงจริง

แต่ว่าก่อนอื่นถามคุณเขมสอนก่อน
เมื่อสักครู่นักร้องเมื่อสักครู่นี้หน้าตาคุ้นมากเลย
ก็น้องมาริยาเมื่อสักหกเจ็ดปีก่อนเพลงบุ๋งค่ะ เคยออกเทป Small Room ค่ะเนี่ยก็เลยอยากจะให้เห็นภาพความน่ารักของน้องคือน้องความสามารถ อ๋อเคยออกเทป
เป็นนางแบบเป็นนักร้องทำงานตั้งแต่เด็ก
เมื่อเจ็ดปีก่อนก็อายุสิบกว่าเองนะ

ยี่สิบห้า เจ็ดปีที่แล้วก็ประมาณสิบแปด

รายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเขาก็วิเคราะห์กันไปแล้วไง
ว่าทำไมน้องมาริยาถึงไม่ได้มงกุฎ

ส่งกำลังใจให้น้องมาริยากันเยอะ

เข้ารอบลึกที่สุดในรอบยี่สิบปีได้นะคะ

เราเคยได้นางงามจักรวาลมิดยูนิเวิร์สมาสองคน
ใช่ค่ะก็คือคุณอภัสราหงษกุล

ส่วนวันนี้ประจำปีนี้ Miss Universe สองพันสิบเก้า
ประกวดเสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

สาวงามที่ได้มงกุฎไปครองนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็นสาวงามจากแอฟริกาใต้
เชื่อว่าท่านก็ทราบข่าวกันพอสมควรแล้วนะครับ

นี่คือภาพจากเวทีประกวดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ก็สวยนะสวยทุกคนเลย ใช่ค่ะ

สูสีมากับน้องมาริยาของไทยของเรา

เดมี่เล เนลพีเตอร์ส

เป็นตัวเต็งมาจากแอฟริกาใต้นะครับ
เพิ่งคว้าปริญญาด้านการบริหารธุรกิจมาครองได้หมาด
แล้วก็มาประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่หกสิบหกนะฮะ
ที่นครลาสเวกัสของสหรัฐอเมริกานะครับ
คำถามได้ดีมากในช่วงที่หลุดเข้าไปถึงสามคนสุดท้าย
แล้วก็เฉือนเอาชนะสาวงามจากโคลัมเบียแล้วก็จาไมก้า
คว้ามงกุฎมิกิโมโต้มาครองได้ในที่สุดนะฮะ

คือเขาเปลี่ยนมาใช้มงกุฎนี้สักสองสามปีก่อน
ก่อนหน้านี้เป็นอีกแบบนึงมงกุฎจะใหญ่หน่อย

ค่ะจะเป็นเหมือนแบบขนนกอย่างนี้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสาวงามจากแอฟริกาใต้คนที่สองนะครับ
ที่คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลมาครองได้นะครับ
หลังจากที่แอฟริกาใต้ไม่ได้มิสยูนิเวิร์สมา สามสิบเก้า ปีนะ
ที่สองนี่คือโคลัมเบีย

กลองของของสาวงามเนี่ยฮะ

เป็นรองลงมาจากไมก้าคนที่ผมฟูที่เขาวิเคราะห์กันนะคะ
แล้วก็รองอันดับหนึ่งก็คือโคลัมเบีย

มาริยาทำดีที่สุดจริงนะคะ
มาริยาภูลเลิศลาบลูกครึ่งไทยสวีเดน
มาริยาอายุยี่สิบห้านะคะเข้ารอบห้าคนสุดท้าย
คือเรารอกันมานานไงตั้งแต่พี่ปุ๋ยพรทิพย์ปี สองพันห้าร้อย
เราก็อยากจะให้น้องมาริยานี่แหละได้มงกุฎ
เพราะเป็นตัวเต็งจริงตั้งแต่เริ่มประกวดเลยนะคะ
ก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะก็ให้กำลังใจน้อง
ส่วนอีกหนึ่งรางวัลที่ประเทศไทยก็จะคาดหวังอยู่เสมอ
ก็คือชุดแต่งกายประจำชาติ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาเก๋มากจริงดูสิคะ
เนี่ย อ่าเนี่ยปุ๊บเปลี่ยนชุดมาแบบนี้ค่ะ

เขามีลูกเล่นพอปลดลงมาก็เป็นแบบกิโมโน
จากชุดสมุไรเท่เนี่ยค่ะก็มาเป็นกิโมโน
ได้ ชุ ดประจำชาติยอดเยี่ยม เออแต่ก็ From a ninja-inspired ensemble into a traditional Japanese. ค่ะ
ไอเดียเก๋จริงนะ ดูเดินมา นะคะ
ปุ๊บปุ๊บ
จากซามูไรเป็นกิโมโนสวยแบบนี้นะคะ
คือคนไทยก็ลุ้นกันนะคะหลังจากประกวดเสร็จสิ้นเนี่ย
ก็มีการโพสต์คลิปน้องมาริยาก็ออกมาพูดถึงความรู้สึกของน้อง

คืออันดับแรกที่น้องพูดถึงเลยก็คือขอบคุณคนไทย
เชื่อมั่นในมาริยาแล้วก็ฝากความหวังเอาไว้
แล้วก็น้องก็ร้องไห้ด้วยบอกว่าผิดหวังนิดหน่อย
ที่อาจจะทำให้คนไทยไม่ได้สมหวังคือไม่ได้คว้ามงกุฎมา
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
ก็ตอนนี้เราก็ประกวดกันเสร็จแล้วนะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมารีญา

ดีใจมากที่ทุกคนเชื่อในมาเรียมากแล้วก็

ก็มีความรู้สึกผิดหวังนิดนึงที่เราไม่ได้ทำได้

แล้วก็ตอนดูโชว์ก็มีความสุขแล้วก็

ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็
แสดงกำลังใจแล้วก็มาเชียร์ที่

คราวนี้เราก็จะมีอะไรใหม่ๆที่จะให้คนอื่นแบบ
จับตามองแล้วก็มีความสุขได้อีก

แหละค่ะก็เดี๋ยวมาริยาจะกลับมาเมืองไทยวันที่สิบธันวาคมนี้นะคะ

แล้วก็จะไปทำภารกิจที่ประเทศฟิลิปปินส์

จนทำให้ทางเพจของนางงาม
ทีเพเจียนคุณธเนศลักษณะวิลาศ

เขาก็วิเคราะห์เกี่ยวกับนางงามมาตลอด

ยอมแพ้ต่อตัวเองครับเราก็ยังมี
ยอมทิ้งความเป็นซุปเปอร์โมเดลของประเทศไทยทั้งหมด
มาเป็นตัวแทนและเป็นตัวแทนที่ดีมาก
แล้วเราเป็นคนเอเชียคนเดียวในรอบห้าคน
ดังนั้นก็ถือว่าประเทศไทยก็คือที่หนึ่งในเอเชียนะ
แต่ว่าเราก็กำลังรอว่าเราจะเป็นที่หนึ่งของโลก
ในอนาคตอันไกลผมเชื่อว่าเราจะมีวันนั้นนะฮะ

เพราะเป็นสาวเอเชียคนเดียวที่เข้ารอบห้าคนสุดท้าย

นะคะเนี่ยค่ะแต่ว่าในโลกโซเชียลจะเห็นแฮชแท็กเยอะเลยนะคะ
มงไม่ลงจะงงมากอันนี้เป็นช่วงแรกก่อนที่จะประกวด
คือทุกคนหวังว่ามงลงน้องมาริยาแน่
ก็เลยมีแฮชแท็กนี้มงไม่ลงจะงงมาก
แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอน้องพลาดมงกุฎไปแต่ก็ทำได้ดี
คนไทยยังรักน้องเหมือนเดิมก็จะมีแฮชแท็กอย่างนี้ค่ะ
มงไม่ลงยังคงรักเธอ
นะคะก็เป็นความน่ารักของแฟนนางงามค่ะ
ที่พร้อมใจการส่งกำลังใจให้กับมาริยาสาวงามจากประเทศไทยนะคะ
ตอนนี้มีอีกหนึ่งแฮชแท็กคุณผู้ชม
ก็เลยกลายเป็นคำฮิตบนโลกโซเชียลติดเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งทันทีหลังประกวดจบ
คือคนก็มองว่าคำถามที่มาริยาได้เนี่ยค่อนข้างยาก
ช่วงเวลาให้ตอบ สามสิบ วินาที แล้วช่วงเวลาที่จะคิดคำตอบแทบไม่มีเลยค่ะคุณภาคภูมิ
คือคำถามจบปุ๊บต้องตอบได้ทันที
แล้วคำถามยากคุณผู้ชมคะแปลเป็นไทยนะคะเขาถามว่า
คุณคิดว่าการเคลื่อนไหวทางสังคมที่สำคัญที่สุดในยุคของคุณคืออะไร
แล้วมันตีความหมายได้เยอะถ้าคิดไม่ทันนะ
เขาออกมาวิเคราะห์นะเขาบอกว่ามันกว้างจริงมันตอบยากจริง
เคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคมอะไรแบบนี้
เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องอะไรต่างเป็นลักษณะแบบนี้
แต่สิ่งที่น้องตอบด้วยเวลาคิดแบบสั้นแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้ว
น้องก็ตอบประมาณว่าแม้เรากำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
แต่เยาวชนคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและพวกเขาคืออนาคต ใช่
ใช่ค่ะหลายคนก็อาจจะวิเคราะห์ว่าอาจจะพลาดตรงคำตอบ
อาจจะตอบไม่ตรงคำถามหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าธีมของเขาในปีนี้เขาเน้นเรื่องของสิทธิสตรีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ